คุณผู้ชมไปดูตามต่างจังหวัดกันหน่อยนะคะ
วันนี้เป็นวันครอบครัวหลายพื้นที่หลายคนก็พาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ
จุดแรกที่จะพาไปดูลงใต้กันก่อนเลยค่ะ ไปดูที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ที่จังหวัดสุราธานีเนี่ยปรากฏว่าเนี่ยคุณผู้ชมร้านกาแฟร้านนี้ค่ะ
คนไปกันเยอะเลยไปทั้งไปเป็นคู่
คุณดูสิทั้งไปชิมกาแฟทั้งไปแชะภาพ
แล้วก็ไปชมบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้
แล้วจะบอกว่าคึกคักมากคนเต็มร้านเลยค่ะ
ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้นะคะ
อีกหนึ่งจุดค่ะที่สตูนอำเภอละงูนะคะ
ที่นี่บรรยากาศก็คึกคักเช่นเดียวกันนี่เห็นไหม
เขาพากันไปล่องแก่งนะคะ
แก่งวังสายทองตำบลน้ำผุดอำเภอละงูค่ะ
นักท่องเที่ยวพากันไปล่องแก่งแบบนี้
ตามรีสอร์ทโฮมสเตย์
แล้วก็มีพื้นที่ร่องแก่งกว่าสามสิบแห่งนะคะ
แล้วจะบอกว่าทุกที่เนี่ยเต็มหมดเลยค่ะ
คนเยอะจริงนะคะส่วนใหญ่ไปกันเป็นครอบครัว
คู่รักก็มาเพื่อนฝูงก็มีนะคะ
นิยมกันก็จะพากันไปพายเรือคายักษ์ล่องแก่งเล่นน้ำ
บางคนก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมร่องแก่งแบบนี้นะ
ปูเสือทำกับข้าวนำกับข้าวมากินกันก็มีค่ะ
บางคนก็ให้เด็กไปเล่นน้ำ
แต่ก็อยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ
ในช่วงวันหยุดแบบนี้ตามรายงานบอกว่า
มีนักท่องเที่ยวมาล่องแก่งกันวันละไม่ต่ำกว่า สองพัน คน
ก็เลยทำให้บรรยากาศคึกคักอย่างที่เห็น
นอกจากจะคึกคักแล้วก็ส่งผลดีในเรื่องของการท่องเที่ยวของอำเภอละงู